ไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งค่ะ
เมื่อวานนี้นอกจากแฟนคลับของคุณแตงโมเนี่ย
ไปร่วมแสดงความไว้อะไรด้วยการเอาดอกไม้ไปวางแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

ที่เรียกว่าแม่อ้วนรีเทิร์นเนี่ยเป็นคำเรียกของคุณแตงโมนะคะ
แล้วแม่อ้วนเรียกแตงโมว่าลูก

ก่อนหน้านี้แม่อ้วนรีเทิร์นไปออกรายการรายการหนึ่ง
ฉันได้ฟังนะโอ้โหเห็นเลยว่าสองคนสนิทกันมาก
อ้วนบอกว่าทั้งตกใจทั้งเสียใจนะคะกับการจากไปของคุณแตงโม
ตอนนี้อยากให้สิ่งต่างที่เป็นเรื่องคลางแคลงใจสังคมตั้งคำถามเนี่ย
ถูกไขปริศนาให้ได้ทำให้มันคลี่คลายออกมาค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมนะคะ ไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ก็ไปกันหลายคนแล้วค่ะจุดที่คาดว่าคุณแตงโมเนี่ยจะตกน้ำใกล้กับตรงนี้นะคะ
คือแม่อ้วนบอกว่าแม้ว่าดวงวิญญาณของคุณแตงโมจะอยู่ตรงไหนก็ตาม
แต่ก็อยากให้แตงโมรับรู้ว่าพวกเรามาเยี่ยมแล้ว
อยากจะบอกว่าแตงโมไม่ต้องห่วงอะไรให้ไปอยู่กับพระเจ้า
ให้แตงโมมีความสุข ไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไปแล้ว
เพราะว่าชีวิตของแตงโมสาหัสมาพอแล้วนะคะ
ถ้าดวงวิญญาณของคุณแตงโมอยู่ที่ตรงนี้ก็คือ
ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งอยากจะบอกคุณแตงโมว่า
ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วนะลูกนะ ถ้าดวงวิญญาณเขาอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ก็จะได้รับรู้ว่าเราเนี่ย มาเยี่ยมนะแล้วก็จะมาบอกเขาว่า
ไป แล้วก็ไม่ต้องห่วงอะไรใดๆทั้งสิ้นที่นี่นะให้เขาไปอยู่กับพระเจ้า ให้มีความสุขให้ไปเป็น คนที่ไม่ต้องมีความทุกข์อีกแล้ว เพราะว่าเธอก็ ชีวิตก็สาหัสสากรรจ์มาหนักหนาสาหัสแล้วใช่ไหม
เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่ณตอนนี้ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
ก็อยากจะมาบอกเขาถ้าเขายังอยู่ตรงนี้
ก็จะบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะลูก
เนี่ยคุณผู้ชมคือตอนเนี้ยตอนที่อธิษฐานเนี่ยเราก็ถามว่าคุณแม่แม่อ้วน
คุณอ้วนอธิษฐานว่ายังไงนะคะ
คุณอ้วนบอกว่าอธิษฐานขอให้พระแม่คงคา
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาลูกสาว
ให้เขาก็คือคุณแตงโมไปอยู่ในอ้อมอกพระเจ้า
แล้วขอให้พระแม่คงคาที่มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย

ขอให้ความจริงปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณแตงโมกันแน่นะคะ
อ้วนบอกว่าตั้งแต่รู้ข่าวคุณแตงโมตกน้ำนะ
เครียดคิดถึงจนกระทั่งวินาทีที่
ไปไหว้อธิษฐานส่งดวงวิญญาณคุณแตงโม

เครียดนะนอนไม่หลับสักคืนเลย
ถึงขั้นต้องกินยานอนหลับทุกคืน ทุกคืนจริงนะคะ
ก็คือกรณีที่คุณแม่จุ๋มจิ๋มเนี่ย
ท่านตัดสินใจอายัดศพของคุณแตงโม
คือจะไม่มีพิธีชาปนกิจศพ

คุณอ้วนรู้สึกยังไงโอ้คุณอ้วนบอกว่ารู้สึกโล่งเลย
รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่ควรทำ
คุณแม่ไม่ควรเผาศพลูกจนกว่าความจริงจะปรากฏนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้ตลอดทั้งวันเมื่อวานที่ผ่านมา

ทยอยเดินทางไปตั้งแต่ช่วงเช้า

เอาดอกไม้ลูกโป่งแล้วเห็นไหมทงชาติ
ทั้งมาเลเซียทั้งจีนคือจะบอกว่าคุณแตงโมเนี่ย
แฟนคลับคนที่ชื่นชอบแล้วก็รักในตัวเธอ

ต่างชาติเนี่ยโอ้โหมากันเยอะเลยเมื่อวานนี้ นะคะ ใช่ฮะ
นี่ทวงคืนความยุติธรรม นะคะให้กับคุณแตงโมค่ะ